สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
ช่วงนี้ทางตอนบนและทางตอนกลางของประเทศอาจจะต้องเผชิญกับฝนตกหนักต่อเนื่อง
วันสามคืนจากร่องฝนกำลังแรงค่ะ
ส่วนพื้นที่ไหนไม่มีฝนฟ้าครึ้มได้ตลอดทั้งวัน
ลักษณะอากาศแบบนี้เกิดจากร่องฝนที่เลื่อนลงมาพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศ
บวกกับลมมรสุมฝนประจำฤดูที่ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทำให้ทั่วทุกภาคฝนตกหนักยกเว้นพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนค่อนข้างเยอะร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลอันดามันตอนบนจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตรค่ะ
ช่วงนี้ฝนต่อเนื่องอากาศไม่ร้อนจัดค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนมากกว่าเมื่อวานค่ะที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ฝนค่อนข้างเยอะตรวจสอบสภาพอากาศเสมอและพกอุปกรณ์กันฝนตลอดเวลาค่ะ